แต่ว่ามาพร้อมกับความกังวลที่เกิดขึ้น
มาพร้อมกับผลกระทบที่หลายฝ่ายนั้น
ตอนนี้บางพื้นที่เนี่ยต้องสั่งห้ามเข้าไปจับโปเกมอนนะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนในแง่ของความรู้สึกค่ะ
และอย่างที่ไต้หวันครับคุณผู้ชมไปเริ่มดูกันก่อนนะครับ
ไต้หวันเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยบนถนนมากขึ้น
จนขนาดที่ว่ายอมทำผิดกฎจราจร
เช่นเล่นเกมขณะที่ขับขี่รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับ
ทำให้การแจกใบสั่งตั้งแต่ หก สิงหาคม
ซึ่งเป็นวันแรกที่เกมนั้นเปิดให้เล่นในไต้หวันอย่างเป็นทางการ
จนกระทั่งถึงวันที่ แปด สิงหาคมเนี่ย

ยอดการแจกใบสั่งสูงถึงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ใบ
ในจำนวนนี้กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใบเนี่ยเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
จากไต้หวันขยับมาดูกันต่อที่กัมพูชาครับ
โปเกมอนโกนั้นถูกห้ามเล่นภายในพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ซึ่งผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับให้เหตุผลว่า
การเล่นเกมนี้ภายในพิพิธภัณฑ์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอนุสรณ์สถานรำลึกเหตุโศกนาฏกรรมในช่วงเขมรแดง
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยในหนึ่งล้านแปดแสนคน
ก็สอดคล้องกันกับพิพิธภัณฑ์การสังหารหมู่ในสหรัฐนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีการออกประกาศเตือนผู้เยี่ยมชม ว่าการเล่นเกมโปเกมอนโกในสถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับ
ปิดท้ายกันที่พม่าครับคุณผู้ชมแม้ว่าทางผู้พัฒนาเกมจะไม่ได้เปิดให้เล่นเกมนี้อย่างเป็นทางการ
แต่ว่าคอเกมชาวพม่านั้นสามารถที่จะล่าโปเกมอนได้หลายจุดในทั่วย่างกุ้งนะครับ
ๆ เช่น อยู่ในสหรัฐบ้าง อยู่ในออสเตรเลียบ้าง ซึ่งเปิดให้เล่นได้ก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะทดลองเล่นในพม่านั่นเองครับ
ได้เห็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมแค่เดือนเดียวที่ โปเกมอนโกเนี่ยเปิดให้บริการทั้ง สี่ ประเทศ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย รวมถึงแคนาดา แค่นี้เนี่ยยอดหรือว่ารายได้ที่ทำเนี่ยนะคะสูงถึงเจ็ดร้อยเอ่อสองร้อย ล้านเหรียญ สหรัฐค่ะครับ ครับ
คิดเป็นเงินบ้านเราเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าพอ สิบห้า ประเทศในแถบเอเชียรวมถึงประเทศอื่น ๆ ด้วยเข้ามาจะเป็นอย่างไร
ก็ทำให้อุตสาหกรรมในบ้านเราเติบโตด้วยนะคะอุตสาหกรรมด้านเกมนะคะ